ที่นนทบุรีเนี่ยมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ถูกคนร้ายเนี่ยย่องเข้าไปในบ้าน
แล้วขโมยรถเบนส์ไปด้วยนะฮะ
เอากุญแจรถแล้วขับออกไปเลย

แล้วเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะฮะ ค่ะ

กี่คนคะเนี่ย นี่ เขาอยู่ไหน
ถามบัตรอยู่ไหนนี่คือเอาบัตรเครดิตเจ้าของบ้านเข้าไปด้วย
โอ้โห แล้วเอากุญแจแล้วขับรถเบนซ์เข้าไป
ถามว่าไปเอารถเข้ามาทำไมบอกเอามาขับอวดสาว
เอามาขับอวดสาวท่านผู้ชมครับ
นายสุรชัยสุ่มมาตรอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
รถเบนส์สีดำคันนี้นะฮะ

มีชุดที่ใส่วันก่อเหตุมีป้ายทะเบียนรถด้วย
ที่ต้องบอกว่ามีป้ายทะเบียนรถเนี่ยคือป้ายทะเบียนรถของคันอื่น
ถามสุรชัยว่าเอ้า แล้วไปเอาป้ายทะเบียนรถคันอื่นมา
คือจะสวมทะเบียนปลอมหรือยังไง
เขาบอกจังหวะเนี่ยอันนี้ป้ายของจริงของเขา
เขาบอกจังหวะที่เขาขโมยรถเบนส์มาเพื่อขับอวดสาวเนี่ย
เขาขับผ่านรถบีเอ็มคันหนึ่งคุณรัชพร
แล้วบีเอ็มคันนี้ทะเบียนสวยเหลือเกิน
ก็เลยไปขโมยทะเบียนมาใส่รถเบนท์

เอากล้องวงจรปิดในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
นายสุรชัยนี่ฮะ ตอนที่เข้ามาในบ้านเขาเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มานะจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
พอย่องเข้าไปในบ้านเขาหรือค้นทรัพย์สินในลิ้นชักเนี่ย
เจอกุญแจรถยนต์
นี่ก็คือรถเบนส์คันสีดำ
ก็เอาของเขามาแล้วก็ขับรถเบนส์ออกไป

ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยขี่จักรยานยนต์มา
ก็ให้ขี่จักรยานยนต์เนี่ยตามไป
นี่ฮะขับไปแล้วเจ้าของบ้านตอนนั้น
นอนหลับอยู่บนชั้นสองของบ้านนะครับ
ตื่นมาก็ยุ่งเลยฮะ รถไม่อยู่แล้ว
ตำรวจก็ไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้าย
คาดว่าจะขับรถหลบหนีนี่เจอรถคันนี้
นะแล้วก็รู้ตัวว่าคนก่อเหตุเนี่ยสืบสวนไปเนี่ย
รู้ว่านี่คือนายสุรชัยทำงานก่อสร้างอยู่แถวบางบัวทอง
ค่ะ เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านก็เห็นชัด
ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงเช้าวันนี้
สายสืบไปเจอนายสุรชัยเนี่ยขับรถไปซื้อกาแฟ อ่า นี่ฮะ
มีกล้องวงจรปิดขับรถไปซื้อกาแฟขับรถเบ้นไปซื้อกาแฟเลยนะ
แล้วสี่ทุ่มนะ ขับรถมาในซอยสามัคคียี่สิบสองที่ตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
จะมาหาเพื่อนตำรวจก็ไปดักซุ่มรออยู่เลยฮะ
ขับรถเข้ามาจอดไม่ตรงกับป้ายทะเบียนของเจ้าของรถเบนท์เขา
แต่ตรงกับป้ายทะเบียนที่เป็นรถคันอื่นที่เขาถูกขโมยไป
สุดท้ายก็เลยเนี่ยฮะควบคุมตัวได้
นายสุรชัยบอกว่าก่อเหตุจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้รถมาก็ขับรถตระเวนไปนะ
ก่อนจะได้รถเนี่ยก็คือขี่จักรยานยนต์ตระเวนลักทรัพย์ก่อนนะครับ
เข้าไปบ้านหลังนั้นเนี่ยเห็นว่า ปีนรั้วเข้าไปนะ
แล้วหน้าต่างห้องครัวไม่ได้ล็อกก็เลยปีนเข้าไปต่อ
ขโมยทรัพย์สินมาได้จำนวนหนึ่งบัตรเครดิตใบหนึ่งด้วย
แล้วเห็นกุญแจรถเบ้นวางอยู่ก็เลยเอากุญแจเนี่ยไปสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไปเลย
เครดิตเอาไปรูดเติมน้ำมันแล้วก็เอาไปซื้อกาแฟนั่นแหละ
ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็น
ค่ะ แล้วขับรถตระเวนไปทั่ว
ไปเจอรถบีเอ็มคันหนึ่งโอ้โหทะเบียนสวยเหลือเกิน
จอดอยู่ริมถนนเห็นว่าเลขทะเบียนเนี่ยโอ้โหป้ายทะเบียนมันสวยดี
ก็เลยไปถอดป้ายทะเบียนของเขามาใส่รถเบ้นคันที่ขโมยมา
สาว ก็กุญแจรถทั้งหมดผมก็เอากุญแจรถมาหมดเลยครับ
เอากุญแจรถมาหมดเลยแล้วทรัพย์สินอย่างอื่นอะ

พอได้เสร็จปุ๊บเราเอากุญแจรถเบนซ์มาไขเบนซ์ขับเบนซ์ออกจากบ้านไปเลยเหรอ เคยมาดูบ้านนี้ก่อนไหม ตะเวนดูเฉยๆเลยตะเวนดูทั่วไป ไม่ครับ
ได้เราก็เข้าเลยใช่ไหม เคยเข้า

ไม่ครับผมก็มาครั้งแรกครับ

เนี่ยนะฮะพบว่าเคยถูกดำเนินคดีครอบครอง
พวกกระท่อมอะไรพวกนี้เมื่อปีหกสองด้วยนะครับ
ตอนที่ยังผิดกฎหมายอยู่ของที่สอนอสายใหม่นะมีคดีรักทรัพย์ด้วยนะ
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาท้องที่สอนอหัวหมาก
โทษออกมาเมื่อเก้าพฤษภาคมก็มาก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์อีกนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายที่ผ่านมาสพรัฐนาธิเบศ
นำตัวนายสุรชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
นี่จุดที่จอดจักรยานยนต์ไว้หน้าบ้าน แล้วก็ปีนรั้วเข้าไป
แล้วไปเปิดหน้าต่างห้องครัวข้างบ้านเข้าไปขโมยของเขา
ก่อนจะขับรถเบนส์ออกไป อ่าแล้วก็ใช้เพื่อนให้มาขี่จักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ย
กลับไป ค่ะ เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะว่าเพื่อนเขารู้เรื่องหรือเปล่า
หรือว่าก็ไม่รู้อะไรก็เขาใช้ให้มาขับรถจักรยานยนต์ไป
ก็ขับไปอะไรอย่างนี้ต้องเอาให้สิ้นสงสัย